วงการการเงินแล้วก็ธนาคารกันก่อนนะครับทางด้านของบริษัทการเงินธนาคารครับ
เพื่อเป็นการยกย่องผู้บริหารธนาคารสถาบันการเงินแล้วก็บริษัทจดทะเบียนครับ
ที่มีผลงานยอดเยี่ยมในรอบปีทั้งหมด สี่สิบห้า รางวัลจาก สามสิบเอ็ด องค์กรครับ
ที่จัดขึ้นในปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ครับ โดยวารสารการเงินธนาคาร
เพื่อเป็นการยกย่องผู้บริหารธนาคารสถาบันการเงินและบริษัทจดทะเบียน
ที่มีผลงานยอดเยี่ยมในรอบปีสนับสนุนความสำเร็จของบุคลากร
สถาบันการเงินในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนครับก่อให้เกิดแรงจูงใจในการพัฒนาศักยภาพให้พร้อม
รับต่อการแข่งขันระดับภูมิภาคและระดับโลกต่อไปให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น
เพื่อประโยชน์ของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนของประเทศและสังคมส่วนรวม
รางวัลนักการเงินแห่งปี สองพันห้าร้อย

และการบริการยอดเยี่ยมด้านประกันภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยนะครับ